จนน่ะกับลูกพิการน่ะฉันไม่อายนะ
ลูกผู้ชายไม่รับผิดชอบเนี่ยมันน่าอายกว่าจริงๆ
สู้สู้ดี
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ
คำว่าจบ พูดเบาก็เจ็บ
คุณนิ่ม